อย่างแรกเลยเนี่ยจริงแล้วโดยเฉพาะไม่ได้
หมายถึงว่าโอเคละโดยเฉพาะคนที่หาแอปพลิเคชัน

หมายถึงว่าเวลาที่เราไปเลื่อนเลื่อนเลื่อนเจอแอปพลิเคชันเราฉันก็เป็นอุ้ยหิว

แต่วันนี้หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเนี่ยระวังฝีดาดลิงจะแถมมาด้วย
ใช่เพราะต่างประเทศเขาบอกว่าชายส่วนใหญ่ชายกับชาย

เขาออกมาพูดว่าวันนี้กลุ่มชายรักชายทั้งหลายขอให้คุณระวัง
อันนี้ไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทย องค์การอนามัยโลกเขาถึงพูดกันมาขนาดนี้เลยแล้วกัน ถูกต้อง ผมฮะ
คือตอนนี้ทางสหรัฐอเมริกาเองค่ะตอนก่อนหน้านี้เขาก็มีการประกาศออกมาใช่ไหมคะ
คือตอนนี้เนี่ยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่ติดไปมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะ

ถ้ารวมแบบทั้งโลกแล้วตอนนี้มีเจ็ดสิบแปดประเทศทั่วโลกที่ติดฝีดาดลิง
โดยเฉพาะก็คืออเมริกาอันดับหนึ่งมาเลย

รวมแล้วตอนนี้ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายนะคะ
ทั่วโลกที่ติดฝีดาดลิงแล้วก็มีผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่ห้าราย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
คือวันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับตุ๊ดเกหรืออะไรก็แล้วแต่แต่หมาย
บอกเฮ้ยต้องระวังไม่ใช่บอกว่าไม่ดีแต่ต้องระวัง
คือวันนี้เอาง่ายการเปลี่ยนคู่นอนบ่อย
ก็เสียวอยู่ นั่นแหละฮะอันตรายที่สุด ค่ะนะ feel คล้ายๆกับเอดเลยเนาะมดเนาะ
ถูกเขาบอกอย่าใช้คำว่าเอ็ดเลยกันให้เหมือนแบบว่า อีสุอีใส
หมายถึงว่าแบบการที่เราแบบมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นอะไรอย่างนี้
แต่เอสมันรักษาไม่หายแต่ว่าฝีดาดลิงเนี่ย

ผู้อำนวยการสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองกรมควบคุมโรคเนี่ยเขาเปิดเผยถึงการสอบสวนโรคว่าตอนนี้ทีมสอบสวนโรคยังอยู่ในระหว่างการประสานติดตาม คือเมื่อวานเนี้ยคนไทยคนไทยอายุสี่สิบกว่าถูกต้อง
สี่สิบเจ็ดค่ะสี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดใช่ นั่นคือคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาก็ยอมรับว่าเขาไปมีเพศสัมพันธ์กับคนฝรั่งก็คือคนต่างชาติ
ใช้คำว่าแบบรักร่วมเพศเลยด้วยซ้ำไป จนณตอนนี้เรายังไม่เจอชาวต่างชาติ
คือตัวเขาเองเขายังไม่รู้เลยว่าชาติไหนคนที่ติดเชื้อเนี่ย นี่ไงอันนี้แหละคือปัญหา
ขาวอืมเป็นชาวยุโรปขาวชาวต่างชาติขาวหมดเลยอย่างเงี้ยบอกแบบนี้มาเนี่ย
เราก็ไม่รู้แล้วแหละว่ามาจากประเทศไหน แสดงว่าเพราะตอนแรกคนกังวลว่าอาจจะมาฝั่งจากอ่า
แอฟริกาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เขาตอบเป็นยุโรป ขาวเขาพูดแค่นั้นคือ
คือขาวเป็น อเมริกาก็ขาว ซึ่งเขาก็ไม่รู้ไงเขาก็บอกว่าไม่รู้ว่ามาจากชาติไหน
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่าเขาเจอกันผ่านออนไลน์
แล้วพอไปมีเพศสัมพันธ์กันเสร็จปุ๊บตัวเขาเองมีอาการ
ยังไม่มีคำตอบเราก็ไม่ทราบไงใช่นะฮะเราก็ยังไม่มีคำตอบ
อันนี้แหละคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด อย่างที่บอกว่า มันไม่ใช่เพื่ออะไรนะครับ
หนึ่งเพื่อตัวเองก่อน เพื่อตัวเองก่อน โอเคคุณอาจจะบอกว่าฝีอะ อืม ครับ
แม้กระทั่งคุณบอกคุณปลูกฝีแล้วเมื่อวานที่หมอแหลปแพนด้าก็บอกอะ
มันจะมีแบบนูนคุณลองจับฝีของคุณดูถ้าเป็นฝีแบบนูนอะ
ไม่ใช่ฝีดาดลิงนะคะ มันวัณโรค เอามันวัณโรค ครับ
แต่ถ้าสมมุติปลูกฝีแบบนี้ อะ บุ๋มเข้าไปบุ๋มเข้าไป
เป็นบุ๋มบุ๋มอะนั่นคือฝีดาดลิงถูกป้องกันได้ป้องกัน
เพราะฉะนั้นคุณลองจับ ที่คุณปลูกฝีของคุณ สำรวจที่แขนดู
รวดที่แขนว่าไอ้ฝีอยู่ที่คุณปลูกเนี่ยมันเป็นแบบนูนหรือแบบ
แบบแบนแบนแบนแบน แบนบุ๋มบุ๋มแบนแบน บุ๋มบุ๋มไป
กำลังดูตรงของ ของ พี่บุ๋มแต่ว่าจริงๆเนี่ย
ถ้าจำไม่ผิดอาจจะมีช่วงของปีปีพศค่ะ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
แต่คือทั่วโลกทั่วโลกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย

ใช่ไหมคะใช่ฮะมันก็มีการฉีดกันมา
แต่หยุดฉีดที่แบบว่าวันหนึ่ง

แบบว่าไม่ฉีดทั่วโลกคือปี สองพัน

สองเจ็ดสองแปดเนี่ย สองเจ็ดยังมีการฉีดกันอยู่ รู้สึกจะประมาณสองเจ็ดถ้าจำไม่ผิด อืม
แต่ปุ๊กโกะมันสามศูนย์ก็ยังทำอยู่นะ เออแต่ของหนูก็มีแต่ไม่รู้อันนี้คืออะไร
สองเก้าเนอะสองเก้าแต่ว่าเมืองไทยอาจจะฉีดถึงสามศูนย์
หมายว่า ล่าสุดเข็มสุดท้ายเนี่ยอาจจะประมาณสองเจ็ดสองแปดอย่างนี้หรอคะ
ไม่รู้เลยอะแต่ว่ามันมี แต่คนเขาบอกว่าสองพันสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
อันนี้ตามที่เขาบอกกันมาแต่วันนี้ที่เขาบอกให้สังเกตดูดีว่า
ไอ้ที่เราฉีดกันแล้วมันสามารถป้องกันได้แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อือฮึ
แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แต่วันนี้คุณจะต้องดูว่าไอ้ฝีที่คุณผูกมาเนี่ย
มันเป็นนูนหรือแบน ถ้าเป็นแบบแบนอันนั้นแหละคือเป็น
เราฉีดวัคซีนป้องกันฝีดาดลิงมาแล้วแต่ถ้าเป็นนูนนั่นคือเราฉีดป้องกันวรรณโรค
ครับผม เพราะฉะนั้นก็ต้องแยกกันให้หมดแต่วันนี้เรากลับมาเนื่องจากว่า
เราต้องถ้าสมมุติเราจะใช้คำว่าระบาดมีการระบาดในประเทศนะฮะ
ก็คือเป็นคนไทยเนี่ยคนแรกคนเดียวของที่เป็นคนไทย
แต่ประเด็นคือเรายังไม่สามารถหาต้นสายปลายเหตุได้ว่าเขาอยู่ที่ไหน
แต่เรารู้แต่ว่าโอเคละคนไทยที่ติดเชื้อฝีดาดลิงมาเนี่ย
เขามีผู้สัมผัสร่วมร่วมบ้านเขาเนี่ยสิบคนครับผู้ป่วยยังมีบ้านอีกหลัง
มีผู้สมัครอีกหกคนคือสิบหกคนนี้เป็นคนไทย
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีอาการแสดงอะไรออกมาครับเจ้าหน้าที่ก็ได้เก็บสิ่งส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการแล้ว
แล้วก็ยังอยู่ระหว่างการรอผลการตรวจแล้วก็ได้เฝ้าสังเกตอาการอย่างต่อเนื่อง
สำหรับตัวผู้ป่วยไม่ได้มีอาการอะไรมากมายอยู่ในระหว่างการรักษาของโรงพยาบาลวชิระพยาบาล ครับผม
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา